ชื่อของไผ่วันพ้อยหลังๆเนี่ยเราจะได้ยินอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยปรากฏเป็นข่าวก็ตั้งแต่ที่ลงสนามการเมือง
ไปเกี่ยวข้องกับแวดวงการเลือกตั้งด้วยนะครับ
แล้วก็มีข่าวคราวกับดาราสาวในวงการบันเทิง
จนกระทั่งล่าสุดก็มีชื่อไปผัวพันไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับรถหรู
ซึ่งก็เชื่อมไปสู่เรื่องของนายไซสนะด้วยเหมือนกัน
หลังจากเข้าชี้แจงกับตำรวจไปหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
วันนี้เราทำความรู้จักกับผู้ชายที่ชื่อไผ่วันพ้อยให้มากขึ้น

ไผ่ลิก คือชื่อจริงของไฮโซหนุ่มวัย สามสิบแปด ปี
ที่ประกอบธุรกิจรถยนต์และเป็นหนึ่งในนักแข่งรถของกลุ่มวันพ้อยท์
อันเป็นที่มาของฉายาไผ่วันพ้อย

อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกำแพงเพชร พรรคไทยรักไทย
นอกจากทำธุรกิจส่วนตัวทั้งอสังหาริมทรัพย์ บ้านจัดสรร และธุรกิจรถยนต์แล้ว
ไผ่วันพ้อยยังเคยลงสมัครรับเลือกตั้งสสกำแพงเพชรเขตหนึ่งหมายเลขสิบพรรคพลังประชาชน
ในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพัน
แต่สอบตกในการลงสนามเลือกตั้งครั้งแรก
ถึงกระนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไผ่วันพ้อยก็ได้รับตำแหน่งให้เป็นเจ้าหน้าที่ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ก่อนจะได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกำแพงเพชรเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย
เมื่อการเลือกตั้ง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
อกจากนั้นชื่อของไผ่วันพ้อยยังปรากฏในหน้าข่าวบันเทิงหลายครั้ง
เมื่อมีข่าวระหว่างเขากับนักแสดงสาวระดับนางเอกดังหลายคน
ปัจจุบันสาวข้างกายของไผ่คือนางร้ายหน้าสวย ดิวอริสราทองบริสุทธิ์ที่คบหาดูใจกันมาได้เกือบสี่ปี
และครั้งหนึ่งไผ่วันพ้อยเคยฟ้องแพ่งรายการดังซึ่งมีบ๊วยเชษฐวุฒิและเอ๋พรทิพย์เป็นพิธีกร
เรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาท ข้อหาละเมิดหมิ่นประมาทพาดพิงเขาและหยาดทิพย์ราชปาล